พาไปหาอะไรอร่อยทานดีกว่านะ คะ ดีค่ะ

แต่ถ้าบะหมี่เกี้ยวธรรมดาโลกไม่จำ
เราต้องพาไปทานบะหมี่เกี้ยวกุ้งยักษ์
ยักษ์ใหญ่ขนาดไหนอร่อยเด็ดขนาดไหน

ตลอดกินวันนี้เราอยู่กันที่ย่านเพชรเกษม
ต้องบอกเลยว่าถนนเส้นนี้อัดแน่นไปด้วย
ร้านอาหารอร่อยๆมากมายค่ะ
และวันนี้เราจะพาทุกคนไปทานบะหมี่ราคาหลักร้อย

อย่ารอช้าไปลิ้มลองความอร่อยกับร้าน
นายเม้งบะหมี่ปูเกี๊ยวกุ้งยักษ์กันเลยค่ะ

ก็เปิดมาประมาณสิบปีครับ

เกิดมาจากผมเป็นคนชอบทานบะหมี่นะครับ
แล้วก็รวบรวมที่คิดว่ารสชาติมันได้แล้ว

เมนูขึ้นชื่อและขายดีอันดับหนึ่งของร้านนี้ก็คือ

อัดแน่นไปด้วยของที่มีคุณภาพ

เอกลักษณ์ของเส้นบะหมี่ที่เล็กทำให้เวลาลวกออกมาจะมีรสสัมผัสที่เหนียวนุ่ม และที่เด็ดของร้านที่เป็นตัวชูโรงก็คือ
เกี้ยวกุ้งยักษ์ที่มีลูกค้าสั่งมาทานกันอย่างไม่ขาดปาก
ด้วยเอกลักษณ์ที่ชิ้นใหญ่และข้างในเป็นตัวกุ้งทั้งตัว
หุ้มด้วยกุ้งบดและหมูบดปรุงรส
ห่อด้วยแป้งเกี้ยวแผ่นบางให้ได้ขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใหญ่ได้
รับรองว่ากัดไปส่วนไหนก็เจอกุ้งแบบเน้นๆเลยล่ะค่ะ

เริ่มต้นมาจากที่ว่าไปชิมที่ฮ่องกง
แล้วแล้วตัวใหญ่สะใจดี
ก็เป็นสไตล์ที่เราชอบด้วย

ซึ่ง ถ้าเกิด เป็นเป็นสไตล์ผมผมจะกัดคำเดียวหมด
อาจจะแบ่งครึ่งเป็นสองคำนะครับ
ซึ่งตัวก็ไม่ต้องอธิบาย

ต่อกันที่อีกหนึ่งความอร่อยที่ต้องยกนิ้วให้
ผัดหมี่ฮ่องกงเนื้อปูเห็ดหอม

คลุกเคล้าไปด้วยซอสแบบพิเศษที่เข้มข้นถึงใจ
ผัดไปพร้อมๆกับเห็ดหอมกะหล่ำปลี
และเม็ดแปะก๊วยเพื่อเพิ่มรสชาติ
ตบท้ายด้วยเนื้อปูม้าชิ้นใหญ่
ที่ไม่มีกลิ่นขาวให้กังวลใจ
หากได้ลิ้มลองแล้วแล้วก็ยังไงก็หยุดไม่อยู่ค่ะ

ทางร้านยังมีสารพัดเมนูข้าวให้เลือกทาน
แต่ถ้าพระเอกของร้านนี้เป็นบะหมี่ปูเกี้ยวกุ้งแล้วล่ะก็
นางเอกของร้านก็คงหนีไม่พ้น
ข้าวหมูแดงหมูกรอบกุนเชียง
ทางร้านใช้ข้าวหอมมะลิอย่างดี
หุงจนได้เม็ดสวยนุ่ม
หมูแดงก็หมักกับเครื่องสมุนไพร
แล้วย่างด้วยเตาถ่านเพื่อเพิ่มความหอม
หมูกรอบก็ใช้หมูสามชั้นหมักสมุนไพร
แล้วนำไปทอดให้เหลืองกรอบ
ส่วนกุญเชียงทางร้านเขาก็คัดพิเศษมาอย่างดีค่ะ
และที่เด็ดสุดเลยก็คือน้ำราดที่เป็นสูตรโบราณ
ปรุงกับสมุนไพรจีนจนมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้ล่ะค่ะ
สาขานี้จะเปิดเวลา สิบ โมงนะครับ

สารแดงอยู่ใต้สถานีรถไฟฟ้าสารแดงเลย
แล้วก็สถานีรถไฟฟ้าอารีจะ

ก็อยู่ปากซอยอารีหนึ่งนะครับครับ
ถ้าสะดวกสาขาไหนก็เชิญสาขานั้นได้เลยครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งร้านที่รสชาติโดนใจในราคาเบา
อร่อยถูกปากในทุกเมนูแถมไม่ต้องบินไปทานไกลถึงฮ่องกง
เพราะร้านนายเม้งบะหมี่ปูเกี๊ยวกุ้งยักษ์เขาขนความอร่อยมาไว้ที่นี่แล้วค่ะ
ใครที่อยากจะเต็มอิ่มเต็มคำกับเกี้ยวกุ้งยักษ์แบบนี้
สามารถมาได้เลยที่ร้านนายเม้งบะหมี่ปูเกี้ยวกุ้งยักษ์
ที่การันตีความอร่อยหลากหลายสาขา
สะดวกแถวไหนก็ไปทานที่สาขาไกลบ้านได้เลยนะคะ